แม่บ้านประจันบาน
ผู้ชายในฝัน กลับมาอีกแล้ว ผู้ชายในฝันเจ้าบ่าวป้ายแดง
แต่เรื่องราวของเขาเรายังเมาไม่จบ
สองแม่บ้านรีบไปฉกตัวมาซะก่อน
พร้อมจะมาเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครรู้มาก่อน
ติดตามได้เลยในช่วงผู้ชายในฝัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วว่ะ
อิจฉามากเลยบอกเลยว่าตอนนี้โลกเป็นสีชมพูมากนะคะ

มีสิมารายการเรานะคะคือเป็นธรรมเนียมเลยก็ว่าได้
แต่ถามไปเนี่ยต้องตอบเร็วเลยนะเอาความคิดแรกเลย

กล่องของขวัญของเรา เปิด ช่วย พี่กาวช่วยกัน ได้

คำถามแรก ถ้าให้เปรียบภรรยาเป็นการ์ตูนหนึ่งตัว คือ

ก็อดซิลล่า อุ้ยทำไมอะ สวยแล้ว อันนี้ให้ดูไม่ได้แล้วจริงๆครับ
ครับผม เดินโฮกโฮกมาเลย
ก็ซิล่าทำไมล่ะ เพราะว่าจริงๆเขาดุเหรอ หรือว่าเขาแค่บ่นบ่นไปอย่างนั้นแหละ
ล้อเล่นครับแต่เวลาเวลาทะเลาะกัน

สวัสดีทุกคนแล้วกันขอให้โชคดีนะครับแล้วเราว่ากัน
มีอีกมีอีกของพี่กาวเขาบอกว่าสถานที่แรกที่พาภรรยาไปออกเดทตอนจีบกันใหม่

ปกติดาราต้องแบบนัดเจอที่ร้านเงียบหน่อยแบบร้านสแตนโลน

คนยิ่งมองกว่าเดิมไม่ครับเราไม่ซีเรียสอะไรเลย
ผมก็ทำตัวธรรมดาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง

ชอบสัมผัสอวัยวะส่วนไหนของภรรยามากที่สุด
อย่าบอกว่าใช่นะ

ตอนแรกก็ไม่ชอบหรอกแต่ถูกใช้ให้นวดบ่อย

ถ้าแฟนเจอลิปสติกบนรถของคุณ

ครับ คุณจะแก้ตัวเพื่อเอาตัวรอดอย่างไร

ของแม่ ไม่ใช่เขาไม่ใช่แม่ ของแม่

พี่รู้สึกว่าเออตัวพี่บางทีก็เซ็กซี่เหมือนกันนะ
ทาปากแดงใส่ถุงน่องแต่ต้องห่อดีนะแล้วก็จะดูเซ็กซี่เหมือนกัน

เชื่อไหมล่ะนั่นอะ ไม่น่าเชื่อ
อะ ข้อต่อไป พี่ก้าวค่ะ
ถ้าหากว่าเราลืมวันสำคัญ เช่น วันเกิด วันครบรอบ จะแก้ตัวยังไง อืม อืม อ่า
อ่า ส่วนใหญ่ไม่ทันได้แก้ตัว

เฮ้ย รุนแรง อะ วัน วันเกิดเลย

ตอนนั้นจำจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนเหมือนหมดสติ

จำจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว

สารภาพบาปกับภรรยาหนึ่งข้อ

ผมเคยโกหก ครับแอบหนีไปตีกอล์ฟอีกแล้วนี่แหละครับ ว่า

ก็ไม่เรื่องใหญ่เพราะว่าชินแล้วภรรยาบอก
แล้วแฟนถ้าจับได้เขาจะโกรธไหมหรือว่าเขาก็ชิน
ไม่โกรธหรอกครับ แต่คงด่า
ต่อไปนะคะนี่เลยค่ะเขาบอกว่า
ถ้าภรรยาฮอร์โมนเปลี่ยนกระทันหัน
เช่นปกติเคยเล่นผมได้ผม
แต่วันนี้ดันรำคาญ จับนี่ก็โดนดุ เฮ้ย
จะรับมือด้วยวิธีไหน

ก็ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ กรณีนี้เลย
ถ้าผมจะไปหายานอนหลับ
แล้วก็ แล้วก็หย่อนลงไปในน้ำ

แล้วที่ว่าเราจะได้หลับไป
หลับเลยแฮปปี้

จบซะแล้วขอโทษ

ใช่กระชากเลยไม่ให้เล่น

ไม่ให้เล่นได้ไหม

ถ้าเกิดว่าอยากได้ของเล่นสักชิ้น

แต่ภรรยาไม่อนุมัติ
จะหาวิธีเอาของเล่นเข้าบ้านยังไง

ส่วนใหญ่แล้วไม่แอบเอาเข้ามาไม่ได้

ต้องขอ ก็คือถ้าแฟนไม่ให้แต่

ใช่ก็ต้องก็ดื้อเข้าไป
หรือถ้าซื้อมาแล้วแล้วแฟนยังบ่น
ก็ลองหาอะไรที่แฟนชอบ

แล้วภรรยาเกิดจับได้
จะตอบภรรยาว่ายังไง

กัน แล้วก็อธิบายก่อนใช่ไหมคุกเข่าปุ๊บแล้วก็อธิบายก่อน

อนวอนเบาวอนน้ำตาคอเบ้าเบา

แล้วแล้วเรายอมรับว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลนะ

เออที่รักไปเลยไปเลยเออเออเจอก็ดีแล้ว

เข้าเบ้าตาแดงไปข้างเลย

ไม่ต้อง เนียนไม่ได้เลยตลกหลังๆตลกไม่ work แล้ว
ไม่ work เลยอะ ก็ยอมรับไปเลยแล้วขอโทษไปเลย

เขาบอกว่าถ้ากำลังพาภรรยาไปช้อปปิ้ง นะ ครับ

เข้ามาทักจะบอกภรรยาว่าอย่างไร

อันนี้อันนี้ปึ้งอันนี้พี่กาวให้คะแนนเต็มสิบ

ครับ จริงๆแฟนพูดไม่ออกเลยอะ

เกินไปละเกินไปละ ครับผม

ยิ้มนะ แต่ยิ้มแต่ยิ้มเธอไม่ทำอย่างนั้นเขาทำไม

แล้วเหตุผลเนี่ยเป็นเหตุผลที่ดีที่สุด

มีแฟนแล้วก็ก็เหมือนตาย

เป็นผู้บรรลุแล้วเขาจะไม่มีกิ๊กอะไรแน่นอนเพราะ
เดียวเขาก็เหนื่อยแล้วแหละ โอ้ครับผมทุกวันนี้นี่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีปัญหาดีกว่า นี่พยายามเหมือนเหมือนที่ฟังชีวิตเขาเหมือนดูหนังเกาหลี
นะอย่างนี้อารมณ์เหมือนกันเลยพระเอกนางเอกอย่างนี้ น่ารักมากเลย
เดี๋ยวต้องไปงานแต่งต่ออีก เนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย

วันนี้วันศุกร์เราต้องมาจัดแบบเต็มอิ่มนะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรเขารอได้ ช่วงหน้าค่ะกลับมาพบกันต่อใน แฟนผมยืนรับมีดรอแล้วนะ เขารอได้